นี่คือหนึ่งในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่วงเวียนมรณะตรงนี้นะคะ
วงเวียนชัยพฤกษ์แถวแถวตลิ่งชันค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เห็นรถจักรยานยนต์ขี่มาพุ่งใส่วงเวียนแล้วลอยไปเลยทั้งคนทั้งรถ
กระเด็นไปนะคะแล้วตกลงมากระแทกพื้น
เหตุการณ์คือตีหนึ่งสิบเอ็ดพฤศจิกายนเหตุการณ์เนี้ยเสียชีวิตนะคะ
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราไปดูที่วงเวียนตรงนี้หน่อย
ที่ถูกขนานนามว่าวงเวียนมรณะอะค่ะ ตรงนี้เลย ครับ
คุณผู้ชมค่ะพอทีมข่าวของเราไปถึง
มีการตั้งโต๊ะเส้นไหว้ด้วยนะ มีผลไม้มีไก่ต้ม มีเหล้า
แบบนี้ค่ะ และตรงกำแพงมีรายชื่อของผู้เสียชีวิต
ติดเอาไว้เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้มีซากรถนะคะ
ที่ประสบอุบัติเหตุตรงนี้เยอะเลย คุณเนติชาวบอกว่า
คือวันนี้หน่วยงานในพื้นที่เขาเอาเสาไฟกระพริบไปติดตั้ง
เราได้คุยกับพ่อค้าขายรองเท้า ชื่อว่าคุณนุนะคะ
คุณนุเนี่ยบอกว่าตรงเนี้ยอุบัติเหตุบ่อยค่ะไอ้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่เห็นเนี่ย
เป็นหนึ่งในอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเท่านั้นนะจริงแล้วเกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
ลองฟังเสียงคุณนุดูนะคะ แล้วมาทีหนึ่งตอนเช้าแปดโมงเช้า
ก็เห็นโดนชนตู้พังอยู่แล้ว อันนี้เป็นตู้อะไรครับพี่
เก็บรองเท้าอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่ามีล็อกกุญแจมีอะไรอยู่
ก็คือตู้พังยับเยินเลยใช่ไหม ก็เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อวาน
นี่ยังเยอะยังซ่อมอยู่เมื่อกี้ ด้านหลังของเราเนี่ยนะครับพี่ที่เราเห็นอยู่
ครับครับอันนี้ซ่อมแล้วซ่อมแล้ว คุณผู้ชมคะมีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือเหตุการณ์เนี้ย
สามสิบ สิงหาคมประมาณเที่ยงคืน นายณัฐพงศ์หรือคุณเต้อายุ สามสิบเก้า ขี่บิ๊กไบค์
แล้วก็ไปชนตรงเนี้ยค่ะรถบิ๊กไบท์อะพังท่อไอเสียบุบนะคะ
ตรงนั้นมันมืดมากไม่มีแสงไฟเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจังหวะที่จะแซงรถเก๋งคันหน้า
เขาก็เลยบิดแซงด้วยความเร็วไม่เห็นวงเวียน
ชนเข้ากับทางเท้าตรงวงเวียนตรงนั้นนะคะ
มันมันมืดครับแล้วก็ไม่มีไฟแล้วก็ไม่มีป้ายบอกทาง
พอผมเร่งเครื่องไปออกขวาปุ๊บจ้าเอเลย

คุณผู้ชมค่ะคุณออฟค่ะคุณอัครเดชอายุสี่สิบปี
อาสาสมัครกู้ภัยร่วมกับตันยูจุดบางยี่ขันยี่สิบ
แล้วก็เป็นคนโพสต์คลิปวงจรปิดหลายกรณีเพื่อร้องเรียน

ที่ได้ออกมาสะท้อนความเดือดร้อนของชาวบ้านในพื้นที่
อยากจะให้หน่วยงานในพื้นที่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ
อย่างน้อยมาป้องกันเหตุหน่อยดีไหม
ติดไฟกระพริบหน่อยดีไหมหรือทำอะไรก็ได้อะค่ะตรงนี้
ที่ไม่ให้เป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ

มีอุบัติเหตุสัปดาห์หนึ่งเนี่ยนะคะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
สองถึงสามครั้งเลยนะต่อหนึ่งสัปดาห์นะคะ
อย่างน้อยนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ สองถึงสาม ครั้งครับ
โดยที่บางทีกู้ภัยไม่ได้ช่วย
เพราะว่าบางคนล้มแล้วเจ็บเล็กน้อยเขาก็ไปเองก็มี
ส่วนที่ล้มแล้วไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
บาดเจ็บสาหัสก็มีครับ
เราก็เลยช่วยเป็นกระบอกเสียงให้อีกทางหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่เอาไฟกระพริบไปติดให้แล้ว ใช่ค่ะ